ซาร่าเล็กค่ะงานแต่งงานเพิ่งผ่านไป

นี่ลุคนี้ดิฉันให้สิบเต็มสิบนะคะคุณผู้ชม

มาแบบว่าเออดูเหมือนแบบเบาแต่ดูมีอะไร
ช่างภาพฝรั่งโอ้โหกดชัตเตอร์กันพับ

ส่วนเรื่องหลังชีวิตแต่งงานค่ะเจ้าตัวบอกว่า
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาสักเท่าไหร่นะ
เพราะว่านี่คุณสามีนะคะไปทำงานต่างประเทศตลอดเลย

เออพี่สงสัยคงจะเป็นปีหน้าเนาะ

พี่เอ็มก็วิ่งวุ่นกับช่าไปด้วยอะไรอย่างนี้

เปลี่ยนเพราะว่าเหมือนก็อยู่บ้านอยู่บ้านด้วยกันแล้ว

มันเปลี่ยนมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนมันไม่ใช่เด็กแล้ว
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเออเหมือนเราต้องดูแลกันและกันจริง
ก็แอบคิดในหัวบ้างแบบจินตนาการบ้าง
อยากจะทำอาหารบ้างอยากจะแบบเป็นแม่บ้านบ้าง

เอาจริงเขินยังเรียกยัง
บางทียังเรียกเขาแบบเป็นว่าแฟนแฟนอยู่
แต่ว่าบางทีเขาก็มาสามีแล้วค่ะสาแล้วเลยค่ะ
ภาษาแล้วบางทีติดคำว่าแฟนอะไรอย่างนี้อยู่
น้องก็ยังเหมือนเดิมก็ขอเวลาน่าจะประมาณอีกหนึ่งปีอะค่ะคิดว่านะคะ
จ้ารอได้นะคะ
เป็นผู้หญิงที่สวยมากจริงนะตัดผมสั้นก็สวย

ซาร่าเล็ก ไม่เหลือ ไม่เหลือรอดมาเลยน่าเกลียดมากหมายถึงตัวดิฉันนะคุณ รอดไหม ไม่เหลืออะไร ไว้ผมยาวดีกว่านะ
คุณซาร่าก็ทำได้หลายทรงนะคะความสามารถก็มีมากล้นนะ